คือวันนี้เพจดังพูดถึงว่าโอเค
เรามีการเปิดเผยชื่อดาราคือเพจเขาไม่สามารถหยุดได้หรอก

ใช่เพราะว่าคือคือทำคนตายในที่นี้ก็คืออย่างที่ว่าบางคนคือป่วย
แต่เอาเงินไปลงทุนแล้วไม่ได้ทุนคืน
ไม่มีเงินรักษาสุดท้ายเขาตายป่วยตายอะไรอย่างนี้
ทีนี้นี่ค่ะล่าสุดมันคือข้อความนี้มีข่าวลือว่า
คือก่อนหน้านี้เขาบอกเรื่องโยงดาราปอที่มีกระแสข่าวว่า
หลายคนก็เดาว่าปอคือใครแล้วเขาก็ออกมาใบ้เพิ่มเนี่ย
มีข่าวลือว่าปอคือผู้ชายนะครับ
งั้นอาจจะเป็นแล้วเขาก็พูดชื่อมาเลยว่าปราบประดน
แฟนใหม่ของเมียเก่าอภิรักษ์
ทีมยึดทรัพย์ถ่ายรูปกับของกลาง
คันนี้ราคาน่าจะยี่สิบล้านยึดได้ที่บ้านปราบแถวราชบุรีมั้ง
ด้วยความที่เขาเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษใช่ไหมคะ

สามารถที่จะตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นดักฟังปลอมตัว
แฝงตัวปลอมเอกสารเพื่อสืบข่าว
ใครจะสู้ใครจะหนีคิดดีนะครับ

ทีนี้เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เขาบอกว่ากรณีของดาราที่ถูกเพจนี้เปิดขึ้นมา
แล้วก็เป็นกระแสเป็นข่าวขึ้นมาใช่ไหมคะ
ยกตัวอย่างเอากระทิงกับบอลก่อน
กระทิงกับบอลมีการแจ้งล่วงหน้าว่าจะเข้ามาพบพร้อมกัน
แต่ยังไม่ได้ติดต่อมาบอกแบบแน่ชัดว่าจะเป็นวันแล้วก็เวลาไหน
ทั้งคู่ต้องเข้ามายื่นหนังสือแสดงความบริสุทธิ์ใจ

แต่หลักใจความสำคัญของการทำคดีแชร์ก็คือว่า
ต้องแยกให้ออกต้องดูให้ชัดว่า
คนที่เราดึงเข้ามาสอบสวนสืบสวนเนี่ย

เขาอยู่กลุ่มผู้เสียหายหรือเขาอยู่กลุ่มผู้ต้องหา
อันนี้คือสิ่งที่ยากแต่ต้องแยกให้ได้
ซึ่งเลขากระทรวงยุติธรรมเลยบอกว่า
ถ้าเกิดสมมุตินักแสดงทั้งสามคนอย่างโตกระทิงแล้วก็บอลใช่ไหมคะ
ถ้าอยากให้สิ้นกระแสสังคมจริงไม่คลุมเคลือ
ก็สามารถเข้ามาชี้แจงในฐานะพยานได้
ส่วนประเด็นกระทิงกับบอลที่ว่ามีผังออกมาเหลืองเป็นแม่คงแม่ขายอะไรแบบนี้

ก็ต้องดูว่าพยานหลักฐานนะคะเป็นแบบไหนยังไงบ้าง

คือชาวโซเชียลเวลาข่าวเวลาแบบมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
บางทีมันแชร์ไวส่งไวส่งบ่อยอะไรอย่างนี้
เขาก็เตือนมาเหมือนกันว่าเวลาแชร์โพสต์เกี่ยวกับนักแสดง
ว่าจะคนไหนก็ตามนะคะจนเขาได้รับความเสียหายเนี่ย
ระมัดระวังด้วยเพราะณตอนนี้เนี่ยรายชื่อนักแสดงที่ออกมาทั้งหมด
ยังไม่มีใครเป็นผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหาถูก
เพราะฉะนั้นถ้าคุณโพสต์อะไรไปในธรรมนองว่าแบบ
เนี่ยเขาคือผู้ต้องหาหรืออะไรแบบนี้เนี่ย

เขาก็มีทีมกฎหมายคอยรวบรวมข้อมูลอยู่

ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเคสตัวอย่างแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะ

คนตามตัวว่าตอนแรกบอกเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายถูกต้องไหมฮะ
ปรากฏว่าจนมีการเฉลยออกมาตอนบ่ายกลางคืน

แล้วก็เนี่ยลงภาพเมื่อกี้นี้อะแต่ก็ไม่รู้อันนั้นคือรถของเขาจริงเหรอคะพี่มด ไม่รู้
ก็คือคุณปราบประดนเขาบอกเขาเตรียมตัวแล้วล่ะที่จะแบบว่าล่าสุดเขาบอกเขาเตรียมทนายที่จะกลับมามามา มาชี้แจงเหมือนกันเพราะเขา ชี้แจง
ก็เสียหายเหมือนกัน อืมใช่เพราะว่าคือเปิดชื่อมาขนาดนี้อะคนก็
คือบางทีโซเชียลพออ่านปุ๊บเขาก็เข้าใจไปเลยว่า
อ้าวคุณคือหนึ่งในหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ย้ำแล้วว่ารายชื่อทุกรายชื่อที่ถูกเปิดออกมาเนี่ย
ยังไม่มีใครเป็นผู้กระทำความผิดเลย
ก็จริงอะตั้งแต่ฉันรู้จักอีป้องมาอีป้องก็ไม่ซื้อจริงๆอะ นึกออกป่ะอืม
ก็เลยแบบว่าเจอคำถามคือคนไปถามป้องเยอะว่าดาราปอเปาคือคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนั่นแหละเขาเป็นคนถามนะ
ดาราปอปาเกี่ยวกับป้องเปล่าป้องก็งง
อะไรคือ Forex ไปฟังไปไปฟังเสียงป้องนิดหนึ่งฮะ จริงไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ไม่เคยยุ่งครับไม่เคย อ้าวไม่เยอะ อีกข่าวหนึ่ง
มีสาวปริศนาแฉว่า ดาราหนุ่ม

ทางเพศค่ะ ปอปลาอีกปะ ช่วยพี่พูดหน่อยแล้ว ไม่ ใช่
ป้องก็งงว่าไปเกี่ยวได้ยังไง

คนก็เป็นแบบอ้าวนึกถึงใครบ้าง ฮะ เออแต่ป้องไม่น่าป้องไม่
แต่แน่นอนควรจะคิดถึงใบเตยกับแมน ถึงขนาดมีข่าวเท้าว่าโอเคละใบเตยกับแมนเตรียมหนีแล้วเปิดอันนี้ ค่ะ
คือวันนี้ใบเตยไหมต้องรอสามสิบกันยายนนี้ค่ะอุ้ยวันเดียวกับนายกนั่นน่ะสิ
วันเดียวกับนายกเลยซึ่งเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่
เมื่อวานเนี้ยใบเตยนะฮะเขาออกมาไลฟ์ปกตินางก็จะไลฟ์ขายของอะไรของนางอย่างเงี้ย
นางถึงขั้นปล่อยโฮกลางไลฟ์เลยนะ แล้วบอกว่าเปิดใจวันนี้นางพร้อมสู้ยิบตาเลย
นะครอบครัวของดีเจแมนพัฒนพลเนี่ยกับใบเตยสุธีวันเนี่ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งด้วย ดี เอส ไอ ก็เรียกเข้าไปรับทราบข้อเก่าหาแล้ว
ถูกต้องไหมฮะหนึ่งคือร่วมกันนำเข้าสู่ระบบ
นะฮะแล้วก็คอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ พรบคอมใช่ไหมคะ
โดยประการที่น่าเกินความเกิดความเสียหายกับประชาชน
สองร่วมกันกู้ยืนเงินเป็นการช่อกงประชาชน
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยให้การปฏิเสธ
ล่าสุดใบเตยเนี่ยเขาไลฟ์สดผ่านไอจีของเขาเนี่ย
โดยระหว่างไลฟ์เนี่ยนางร้องไห้
แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องทุกคนมาให้กำลังใจ
มีค่ามากสำหรับครอบครัวของเรานะฮะ
ดีใจคนรอบข้างเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวแม่
เขาเรียกตัวเองว่าแม่เนาะคือนางมีลูกนางก็เรียกตัวเองว่าแม่
ทุกคนไม่ต้องห่วงแม่พร้อมพิสูจน์หลักฐานทุกอย่าง
สู้มากสู้ยิบตาเพื่อทุกคนที่รักแม่
เพื่อผ่านทุกอย่างไปให้ได้เรามีไหมลูกเรามีคลิปไม่มีเนอะ
ส่วนเรื่องจะกลับมารับงานเมื่อไหร่คือตอนนี้งานทุกอย่างโดนยกเลิกหมดเลย

ใบเตยบอกว่าแล้วแต่เจ้าภาพเลยตอนนี้ก็สบายเข้าใจทุกคนนะ

อยากให้ทุกอย่างคลี่คลายน่าจะไม่เกินเดือนหน้า
เดี๋ยวจะออกมาพูดทุกอย่างตอนนี้หยุดก่อนเพื่อให้คดีเรียบร้อย
เข้าใจทุกอย่างในระบบแล้วก็เชื่อมั่นในความยุติธรรม

แต่เมื่อวานนางร้องไห้ในไลฟ์นะ คงเครียดแหละค่ะเพราะว่ากระแสข่าวมันก็กดดันเนาะเพราะจริงๆคือมันก็มีกระแสข่าวก่อนนั้นที่
ว่าเขาจะหนีจะหนีกันแต่เขาก็สุดท้ายเขาก็ออกมาไลฟ์คู่กันถูกป่ะคะว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็อุตส่าห์ไปพบ ดี เอส ไอ กันทั้งคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าสามสิบ ค่ะ
จะเป็นยังไงคุณก็ต้องดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงว่าวันที่